นี่เป็นความขัดแย้งของข้างบ้านกันเลย

ญาติกันด้วยคุณผู้ชมฮะทารั้วล้ำไปอีกบ้านหนึ่ง

แต่เขาบอกว่ามันเป็นเหตุแค้นมาสามสิบกว่าปี

ระหว่างน้องเขยกับพี่เมีย

คุณผู้ชมตอนตำรวจไปควบคุมตัวผู้ก่อเหตุ

ตำรวจควบคุมตัวแต่ญาติคนตายเนี่ยตะโกนด่าเลยนะฮะ

เป็นญาติ คือมัน มันเป็นอีโบ๊ะพี่
เดี่ยวใช่ไหมพี่ หยุดหยุดหยุดใจเย็นใจเย็น อาที่บอกอัพ ชี้พอชี้พอ

ตัวคนยิงเป็นน้องเขยส่วนคนถูกยิงที่ตายไปเป็นพี่เมีย
คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้นะฮะตำรวจควบคุมตัวนายสมพงศ์ชุ่มเพ็งพันธ์อายุเจ็ดสิบสี่แล้วนะฮะ
แล้วก็ต้องนำตัวไปสอบส่วนที่โรงพักษพรัฐนาธิเบศ
คือเขาใช้อาวุธปืนลูกซองสั้นแบบไทยประดิษฐ์ยิงใส่นายอุทัยวัลลาราช
อายุเจ็ดสิบสี่ปีเท่ากันแหละครับแต่มีศักดิ์เป็นพี่เมีย
จนเสียชีวิตอยู่บริเวณหน้าบ้านพักในซอยวัดชมพูเวกถนนนนทบุรีหนึ่ง
ตำบลท่าทรายอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีนะครับ
ทีนี้คนก่อเหตุให้ข้อมูลกับตำรวจแบบนี้
บอกว่าทะเลาะกับผู้ตายไม่ถูกกันมา สามสิบห้า ปีแล้วคุณ
ถ้าลดอายุกันไปตอนนี้เขาอายุเจ็ดสิบสี่ไม่ถูกกันสามสิบห้าปีตั้งแต่เท่าไหร่อะสามสิบ สี่สิบอะ
ตั้งแต่เขาสร้างบ้านให้ผู้ตาย
คือตอนนั้นเขาเหมือนเป็นผู้รับเหมา
ก่อสร้างนะฮะสร้างบ้านให้ผู้ตาย
แล้วผู้ตายก็คือพี่เมียไม่ยอมจ่ายเงินให้
ตอนนั้นนะราคาจริงสี่แสนเขาขอลดเป็นสองแสนห้าหมื่นบาท

เลยเป็นสาเหตุที่เป็นปัญหาจนมาถึงทุกวันนี้
แค้นทำไมพี่เมียไม่จ่ายเงินให้นะครับ
แล้วก็ก่อนหน้านี้มันก็มีเรื่องของขอบเขตที่ดิน
เพราะว่ารั้วบ้านเกือบจะติดกัน
และอีกประเด็นหนึ่งที่เมื่อกี้เราขึ้นด้านหลัง

ก็คือเรื่องของการทาสีล้ำกำแพงนี่แหละคุณ

ปรากฏว่าในวันเกิดเหตุภรรยาผู้ตายสั่งให้คนมาทาสี
แล้วมันก็ล้ำกำแพงหน้าบ้านของฝั่งนู้น
ทีนี้ก็มีการ ทะเลาะกันนะคุณมีการทะเลาะกันนะฮะ
แล้วก็ตัวพี่เมียตบหน้าภรรยาของผู้ก่อเหตุ

ทีนี้ก็เกิดอาการโวยวายกันเลยนะ

ภรรยาผู้ก่อเหตุกับลูกสาวเนี่ยก็
ถูกทำร้ายร่างกายก็เหมือนจะตีกันตรงนี้แหละครับ
ปรากฏว่าภรรยาผู้ก่อเหตุก็โทรไปหาผู้ก่อเหตุไง
สมพงศ์บ้านนั้นมันทำร้ายฉัน

สมพงศ์นั่งวินมอเตอร์ไซค์มา

เห็นนายสมพงศ์นั่งวินมอเตอร์ไซค์มา
หลังจากนั้นคุณก็ทำร้ายร่างกายอีกฝั่ง
จนกระทั่งควักปืนนี่แหละมายิง
ฮะ

ครับ
เปิดแล้วไอ้น้อง เฮ้ยไม่เปิดนะ

กลับมา
ถอยหลังและแยกส่วน

เขาป่วยไม่ค่อยมีเสียงด้วยนะครับ

เราก็พูดคุยกับนางพัชจีรา
จารุพงศกุลอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีคนนี้เป็นภรรยาผู้ตาย
นี่นะครับเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุทาสีอยู่ที่กำแพงรั้วหน้าบ้าน
จากนั้นผู้ก่อเหตุก็เดินมาต่อว่า
หาว่าเธอทาสีทับรั้วบ้านเขา
ยังเอาสีเหลืองมาทาทับเสารั้วบ้านของเธอ

ก่อนจะใช้ปากกาสีฟ้าขีดเส้นบนกำแพงรั้วบ้านด้วย
สามีที่กำลังขายของอยู่
สามีของเธอขี่รถจักรยานยนต์เข้ามา
แล้วตะโกนถามผู้ก่อเหตุว่าเป็นนักเลงเหรอ
ก่อนจะถูกยิงใส่ทันทีนะฮะ
ลงบอกมอเตอร์ไซค์พ่อถามว่า นักแรงเหรอ
แค่นี้มันก็ยิงใส่พ่อแล้วก็ไล่ยิงแม่

นี้เลยใช่ไหม เออบุญยังอยู่เลย
ประหารไปเลยแม่ใครไม่มีไม่มีหัวรักครอบครัว
จะไปยังไงลูกหลานเขาก็ยังเล็กอยู่
ทีนี้ลูกสาวของผู้ตายบอกว่าก่อนหน้านี้สามวัน

ก็มาทาสีและล้ำกำแพงบ้านของพวกเธอ

จนมาถึงวันนี้ก็มาหาเรื่องและก่อเหตุครั้งนี้แหละนะฮะ
คุณวัสมนต์ลูกสาวผู้ตายบอกตอนนั้นหนูยังอยู่ข้างอยู่เลย
เห็นคนก่อเหตุชักปืนมายิงใส่พ่อทันทีเลย
พ่อก็ล้มลงไปโอ้โหเลือดไหลพลัก
หนูเองก็โดนลูกหลงเนี่ยบาดเจ็บที่แขนซ้ายไปด้วยคุณผู้ชมฮะ

ส่วนครอบครัวของตาสมพงศ์เนี่ยคนก่อเหตุนะก็บอกว่า
สองบ้านก็เป็นญาติพี่น้องกัน
ส่วนปัญหาเรื่องการสร้างบ้านการทาสีรั้วล้ำไปอะไรเนี่ย
แต่ตาสมพงศ์ไม่ค่อยเล่าเรื่องราวให้ครอบครัวฟัง

ทางครอบครัวของคนก่อเหตุก็คือครอบครัวของตาสมพงศ์
ก็เสียใจไม่แพ้กับครอบครัวผู้ตายหรอก
เบื้องต้นครับตำรวจก็ต้องแจ้งข้อกล่าวหากับนายสมพงศ์
ฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาด้วยนะ
แล้วเดี๋ยวจะสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งครับ
คือไอ้เรื่องทาสีล้ำไปเนี่ยมันเป็นเหมือนฟางเส้นสุดท้ายแล้ว
จากก่อนหน้านี้ สามสิบห้า ปีใช่ไหมที่บาดหมางกันมาครับ
เนี่ยสีตรงนี้นะคุณนะ อ๋อมันจริงมันก็นิดนึง
หลายคนมองอาจจะบอกมันเป็นเรื่องที่คุยกันได้

แต่พอผิดใจกันแล้วอะไรก็คุยกันไม่ได้แล้ว